สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณชิสาคุณชนะวันนี้ผมจะพามาสะบัดทั่วไทยกันที่จังหวัดนครสวรรค์
เมืองที่เต็มไปด้วยศาลเจ้ามากมาย และที่นี่ยังมีการแสดงที่สนุกสนานและตื่นเต้นอย่างการเชิดสิงโต
วันนี้ผมจะพาไปทำความรู้จักกับคณะสิงโตน้องใหม่ของเมืองนครสวรรค์นั่นก็คือคณะสิงโตฮกเกี้ยนกันครับ

ใช่ค่ะเป็นศาลเจ้าที่ก่อตั้งมาเป็นเวลานานมาก โอ้ ครับ
อันนี้ก็คือเป็นตำนานของการจัดงานเทศกาลตรุษจีน
ค่ะ เอาละครับตอนนี้ผมอยู่กับพี่จุ๋มนะครับ
คณะกรรมการของศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่หน้าผาแล้วสวัสดีคร

ที่นี่ได้ข่าวว่าเวลาจัดงานเชิดสิงโตต่างๆเนี่ยโหยิ่งใหญ่มาก
ชาวจังหวัดนครสวรรค์ชาวไทยเชื้อสายจีนเนี่ย

ก็จะมีกวางตุ้ง แต้จิ๋ว ฮากา ไหหลำ แล้วก็ฮกเกี้ยน อืม
ถ้าจะพูดถึงความยิ่งใหญ่ของจังหวัดนครสวรรค์ก็คือประเพณีการแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพนะคะครับ
แต่ได้ข่าวว่าฮกเกี้ยนที่นี่เนี่ยสมาชิกส่วนใหญ่จะเป็นเด็กๆทั้งนั้นเลย
สิงโตฮกเกี้ยนเนี่ยเป็นสิงโตเชื้อชาติเดียวที่มีเด็กผู้หญิง
ปกติจะไม่อนุญาตให้ผู้หญิงเข้ามาอยู่ในคณะ
ใช่ค่ะเพราะว่าบางทีเนี่ยเหมือนกับว่าเขาจะไม่อนุญาตให้ผู้หญิงมาจับหัวสิงโตอะไรประมาณเนี้ย
เพราะว่ามันมีข้อกำหนดหลายอย่าง
เอาละครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่กับลุงหลายหัวหน้าควบคุมคณะสิงโตฮกเกี้ยนแล้วครับ

อยากจะให้ลุงไหลครับแนะนำสักนิดนึงว่าแต่ละตัวละครนะฮะมีอะไรบ้างครับ
ชุดที่เห็นนี้คือชุดหลงฟ่งซื้อนะครับ

ผมจะพูดเป็นภาษาไทยให้เข้าใจง่ายขึ้น
ก็คือมีหงส์นะครับ

มันเป็นการแสดงผูกเรื่องราว

เจ้าบนฟ้านะฮะส่งผีเด็ก
ส่งมังกรส่ง หงส์อืม
มายั่วยุสิงโตให้โมโห

เรื่องนี้มันเป็นตำนานตั้งแต่คศหนึ่ง
ไต้หวันเขานิยมเล่นกัน

สงสัยนิดนึงเห็นสิงโต

สิงโตเขียวก็คือเปรียบเทียบเหมือน
ราชวงศ์ชิง ราชวงศ์ ชิงก็คือสีเขียวนะฮะ อ่า
ชาชาชิงก็คือฆ่าชิง

ชาวฮั่นที่ถูกชาวเมนจูลุกลาน
ชาวฮั่นเขาก็คิดค้นสิงโตขึ้นมา
ก็มีนักรบที่จะต่อสู้กับสิงโตเขียว
ก็คือฆ่าพวกราชวงศ์แมนจู

อันนี้แบบแบบปิดปากครับแบบไม่เปิดปาก

ทางตอนเหนือจะมีแบบเปิดปากได้
คือเป็นเอกลักษณ์ของของที่ ฮกเกี้ยน สิงโตฮกเกี้ยนทางทางภาคใต้

จะต้องวอร์มร่างกายก่อนนะฮะ
ให้ชินกับการละเล่นของอัตลักษณ์ฮกเกี้ยน
ก็คือการนั่งย่อเพราะสิงโตฮกเกี้ยนเนี่ยจะต้องไม่ใช่ยืนเชิด

เหมือนคล้ายๆกับฝึกกังฟูเลยนะครับคุณผู้ชมครับ

เห็นน้องๆเล่นแล้วโอ้โหมันมากๆเลยนะครับ
เห็นแล้วอยากแล้วฮะอยากจะซ้อมบ้างนะครับ

ในสบัดทั่วไทย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว แล้วมา
กันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์และ